ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่
การที่ ถ้ามี พนักงานการบินไทยที่มีส่วนร่วมเรื่องของเรื่อง

การบินไทยไม่จำเป็นต้องใช้ เอเจนต์
การซื้อขายมันมีในหน้า
ธรรมเนียมไทยนั้นต้องมีเบี้ยบ้ายลายทาง
ดูแลผู้ใหญ่ฝรั่งเขาทำไม่เป็น
เงินก้อนนี้ก็จึงตกอยู่กับในหน้า
การถูกเปิดโปงเรื่องสินบนถือเป็นโอกาสสำคัญครับ
ที่รัฐบาลจะใช้เรื่องนี้ในการขจัดปัญหาการทุจริตคอร์รัปชัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นข่าวใหญ่ในช่วงนี้นะคะ
สำหรับการตรวจสอบการทุจริตที่เกิดขึ้นกับการบินไทย
เรายังไม่พูดถึงอีกหนึ่งบริษัทใหญ่คือปตทแล้วก็ปตทสผนะคะ
เอาเฉพาะข่าวของการบินไทยที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
เกิดจากการตรวจสอบของหน่วยงานจากต่างประเทศ
ว่าบริษัทโรสรอยซ์มีการจ่ายสินบน ให้กับบริษัทการบินไทย
ในช่วงระยะเวลาหลายปีทีเดียว
แล้วถ้าเอากลับมาทบในเมืองไทยเนี่ยนะคะสื่อมวลชนก็ตีข่าวเยอะค่ะ
ตอนนั้นเป็นยุครัฐบาลของนายกรัฐมนตรีท่านใดบ้าง

รัฐมนตรีคมนาคมเป็นใครบ้าง

แม้กระทั่งประธานบอร์ดของการบินไทย
และกระทั่งตำแหน่งดีการบินไทย

ค่อยขมวดขนาดที่ว่าเริ่มมีชื่อย่อออกมาแล้วค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับการบินไทยตอนนี้

แล้วเกิดขึ้นในระยะเวลาที่ยาวขนาดนั้น

ทำไมไม่มีใครสร้างกระบวนการขึ้นมา
เพื่อให้การบินไทยอยู่ได้โดยปรัสจากมณฑินแบบนี้

ประมาณเกือบจะ หนึ่งพันสามร้อย กว่าล้านบาทเท่านั้นเอง
แต่ว่าสิ่งที่เสียไปมหาศาล
น่าจะเรื่องความไว้เนื้อเชื่อใจแล้วก็ชื่อเสียงค่ะ

อยู่ในการบินไทยมานานมาก

ทับซ้อนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ

ผู้อำนวยการใหญ่ฝ่ายปฏิบัติการการบินก็เป็นมาแล้วนะคะ
ฝ่ายปฏิบัติการภาคพื้นก็เป็นมาแล้วนะคะ
แล้วก็รวมถึงนะคะตำแหน่งอดีตผู้อำนวยการใหญ่ฝ่ายคุณภาพและความปลอดภัยของการบินไทย
แต่เรามักจะเรียกกันว่ากัปตันโยธินพมรมนตรีสวัสดีค่ะกัปตัน

ปีใหม่มาก็เปิดข่าวใหญ่เลยนะคะการบินไทย
แต่จริงแล้วกัปตันโยธินไม่ได้ตกใจมากกับข่าวนี้ดูจากการให้สัมภาษณ์ของสื่อ
ก็ไม่ได้ตกใจแล้วครับแต่ว่าเสียดายที่มันเกิดขึ้น
เพราะมันเสียชื่อประเทศชาติและเสียชื่อสถานการบินไทย
ถ้าเอาตัวของกัปตันโยธินเป็นหลักเนี่ยนะคะก่อนข่าวจะออกมา
ปตันโยธินรู้อยู่แล้วไหมคะว่าเกิดลักษณะแบบนี้ขึ้นในการบินไทย
หิมะในทะเล ข้างล่างยังมีอีกแยะ ค่ะ
คืออันนี้แค่ยอดให้เห็นว่าการบินไทยเจอปัญหาอะไรอยู่บ้าง
ใช่ครับ มีอีกแยะ ใต้ฐานลงไปใต้ เอาเรื่องนี้ก่อน เอาข้างบนก่อนดีกว่าครับ
เอาเรื่องนี้ก่อนเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะมูลค่าเกือบเกือบจะ หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท ครับ
ถือว่าเยอะไหมคะ ผมว่าเงินไม่เยอะนะครับนะฮะแต่ว่า เสียชื่อเสียงนะมันมหาศาลเลยนะครับ
เพราะการบินไทยอย่างปีที่แล้วเนี่ยเสียค่าซื้อน้ำมันล่วงหน้าโดยไร้เหตุผลเนี่ยหมื่นแปดพันกว่าล้าน
เทียบกับโรลส์รอยหมื่นสามสิบปีเนี่ยมันนิดเดียวนะครับ แต่ว่าชื่อเสียงมันเสียไปมากมายก่ายกองครับ ค่ะ
จนถึงตอนนี้เนี่ยสื่อมวลชนพยายามจะบอกเป็นชื่อย่อออกมาแล้วด้วยซ้ำไปนะคะ
ว่าใครที่มีส่วนในการรับเงินสินบนบ้างเอางี้ค่ะดิฉันไม่ถามให้เราโดนฟ้อง
แต่ถามกัปตันโยธินแค่ว่ากัปตันโยธินรู้ตัวบางคนไหมคะ
พอคร่าวๆแต่ว่าแต่ก็ไม่ก็ไม่อยากพูดมากเพราะเราไม่เห็นเป็นเป็นการจะเป็นกล่าวกล่าวหาก็มากกว่า
ยังไงก็ต้องใช้หลักฐาน ต้องใช้หลักฐานครับแต่ผมบอกว่าคือไม่มีการจ่ายเงิน
มันก็ต้องมีที่ออกจากเงินมาใช่ไหมจำนวนก็ทราบแล้วใช่ไหม ที่ไปก็ทราบแล้วใช่ไหม มัน ค่ะ ค่ะ
มันต้องมาจากธนาคารหนึ่งมาอย่างอีกธนาคารหนึ่ง ก็เห็นปปงก็มีหน่วยงานที่ตรวจสอบ ค่ะ
ที่ไปที่มาของเงินมันน่าจะหาได้นะครับ หรือแม้กระทั่งการจ่ายเป็นเงินสดเนี่ยยังไงก็หาได้ใช่ไหมคะ
เงินสดนี่ผมว่าไม่รู้มันมากแค่ไหนเงินขนาดนี้เป็นพันพันล้านหิ้วมาเงินสดมันคงจะยิ่งเห็นเงินมากกว่าไปอีกนะครับ
แต่จ่ายกันสามระลอกเนี่ยนะคะคำถามก็คือว่าไม่ได้ทำยากสิคะคือถ้าคิดจะทำเนี่ยไม่ได้ทำยากใช่ไหมคะ
อย่างนี้มันคงจะเห็นว่าเมื่อสักหกเจ็ดเดือนที่แล้วเห็นออกมา ฉายกันเรื่องพานามาใช่ไหม
ก็มีชื่อแต่ละคนแต่ละคนออกมาใช่ไหมก็เขาก็ทำกันที่นั่นมาแล้วแต่ว่าขั้นตอนมันเป็นอย่างนี้แหละครับ
มันเกิดขึ้นแล้วจะทำยังไงที่จะหาว่ามันมาจากที่ไหนไปที่ไหน
ค่ะ กัปตันโยธินเอาอย่างนี้นะคะ คือเครื่องโรลส์รอยเนี่ยคือสำคัญอย่างไรกับการบินไทย
ทำไมต้องเป็นบริษัทนี้เครื่องยนต์นี้คือจะเกี่ยวข้องกันแบบไหนคะ
ผมว่าเราต้องกลับไปประวัติศาสตร์นิดหน่อยเพราะว่าที่ยังมันจะค่อยๆคิดเห็นหน้าที่แท้จริงนะครับ
ตอนแรกที่จะบินจะบินลำตัวกว้างไปยุโรปก็เช่าเรือบินมาจากสแกนดิเนเวีย
ก็ใช้อย่างนั้นมาพอเช่าไว้ได้ปีกว่าก็ต้องซื้อทะเบียนของตัวเองขึ้นมา
ก็แน่นอนนะครับต้องซื้อเครื่องยนต์ที่เคยมีอยู่แล้วเครื่องบินที่มีอยู่แล้ว
ห้าสิบ คือเดิมเช่าเครื่องบินเขาบิน จนถึงสุดท้ายเราต้องซื้อเครื่องบินเอง ครับ ใช่นะ
พอซื้อเครื่องบินเองก็ซื้อเครื่องบินซึ่งคุ้นเคยซึ่งมีเครื่องยนต์ที่คุ้นเคยอยู่แล้ว
ถ้าถ้าเอาย่อเนี่ยคือมันคือการแข่งขันกันถูกไหมคะ
คือมันพัฒนาการมันเปลี่ยนไปออกเครื่องบินมันเปลี่ยนไปทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปใช่ไหม

เพราะระบินที่มาซื้อในการบินไทย
ตั้งแต่ปี ยี่สิบ ปีต่อมา
ถึงโรสรอยจะเข้ามาในการบินไทยได้
แต่ว่าเขาตอนนั้นมันไม่มันไม่ความถูก
มันยังไม่ยังไม่ถึงใจ การบินไทยใช่ไหมใช่ไหม
ดิฉันเข้าใจถูกไหมคะว่าเวลาการบินไทยจะซื้อเครื่องบินยี่ห้ออะไร
ไม่ได้แปลว่าเครื่องบินยี่ห้อนั้นผูกกับเครื่องยนต์มาแล้ว
ในอดีตอดีตว่าผู้ขายเครื่องบินเนี่ย
เขาจะให้ราคาว่าบินลำนี้ ราคาเท่านี้

ฉันนึกว่าพ่วงกันมาเป็นแบบสำเร็จรูปไม่ใช่
ไม่ได้ครับคือ แล้วราคาจะเท่ากันหมด ค่ะ

มาเขาเข้ามาตั้งแต่นานแล้วครับหลายยี่ห้อ

แล้วถ้าคุณภาพไม่ได้ต่ำกว่าใครก็แข่งขันกันไปตามปกติ
มันแข่งขันกันแรงมากเลยเหรอคะทำไมถึงต้องมีการ
คือตลาดมันก็อย่างว่ามันมันระบินมีขายได้ร้อยลำ
ยกตัวอย่างง่ายมีเครื่องยนต์สามยี่ห้อ คนละสามสิบสามลำ
ต่างคนก็ต่างจะแย่งตลาดซึ่งกันและกันก็คือก็ก็ลดราคานู่นแถมนู่นแถมนี่ใช่ไหม
เวลาการบินไทยตัดสินใจซื้อเครื่องบินของยี่ห้อใดแล้วเนี่ย
ก็เป็นธรรมดาที่ต้องตัดสินใจซื้อเครื่องยนต์
ว่าจะใช้เครื่องยนต์ของยี่ห้ออะไรด้วยถูกไหมคะ
ถูกต้องครับคำถามคือว่าตอนเนี้ยตามข่าวเนี่ยนะคะ
มีการแบ่งเรื่องของเงินสินบนว่ามีคนเกี่ยวข้องประมาณ สามสี่ กลุ่ม
มีในหน้ามีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีฝ่ายบริหารของการบินไทย
หรือแม้กระทั่งผู้มีอำนาจ
คนที่จะตัดสินใจซื้อว่าเครื่องบินการบินไทยจะใช้เครื่องบินยี่ห้ออะไรเป็นใครคะ
ก็คือถ้าแท้จริงก่อนบินไทยก่อนจะบินเนี่ยเขาจะต้องศึกษาว่าการตลาดซะก่อน
ว่าเราบินลำนี้เหมาะสมกับตลาดนี้ไหม ค่ะ
มาดูฐานะการเงินว่าทำไหวไหม

เติมไม่เติมไม่เกี่ยวนะคะ แล้วก็

ระยะยาววางแผนระยะยาวแล้วก็เสร็จแล้วก็จะศึกษาดูว่าระบินลำนี้

เมื่อเห็นคุณภาพแล้วก็ส่งจดหมายไป
ขอให้ผู้ขายเสนอราคาแล้วเข้ามา
เขาก็เสนอมาให้การบินไทยก็จะศึกษาดูว่า
แต่อย่างยังจัมโบ้เจ็ดสี่เจ็ดสองร้อยเนี่ยรุ่นรุ่นเก่าเนี่ย
เขาเสนอมาสามเครื่องยนต์แบบสามแบบ
แต่แล้วการบินไทยก็ไปศึกษาดูว่า
เครื่องยนต์ไหนที่จะเหมาะสมกับ การ การไม่ใช่ การใช้งาน
การใช้งานหนึ่งสองการซ่อมบำรุง อ๋อ
ของพวกนี้ว่าว่าว่าถ้าเผื่ออย่าง

ใช้เครื่องยนต์ ยี่ห้อเดียวกันหมด
แบบเดียวกันหมดการซ่อมบำรุงก็ถูกลง
แล้วก็สามารถสร้างศูนย์ซ่อมตัวเองขึ้นมาได้
ขอสองชั้นนะคะชั้นแรกคือ
คนที่ตัดสินใจว่าจะซื้อเครื่องเครื่องบินของยี่ห้ออะไร

ก็คือฝ่ายบริหารการบินไทย

ไม่ต้องไปถึงขนาดผ่านหน่วยงานอื่น
หรือว่าคอลโมอนุมัติหรือรัฐมนตรีเซ็น
ไม่ต้องใช่ไหมคะ ไม่ใช่ต้องต้องเซ็นครับเพราะว่าการซื้อระเบียน
ต้องได้รับอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีเครื่องบิน

มันอุปกรณ์ที่เราตกลงไปแล้วใช่ไหม

ในอดีตก็ที่แท้จริงเขาจะบอกว่า
ซื้อระเบียนยี่ห้อนี้อย่างนี้อย่างนี้ราคาอย่างนี้นะ
แล้วก็เสร็จแล้วพอรัฐบาลอนุมัติมา
ผู้ขายเครื่องบินเขาจะให้เวลา

ให้ตัดสินใจว่าจะเลือกเครื่องยนต์ยี่ห้อไหน

มันจะจบแค่การบินไทยถูกไหมคะ
จบแค่ฝ่ายบริหารของการบินไทย

ไปคมนาคมก่อนคมนาคมก็ไปสภาพัฒน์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

แล้วแต่ว่าจะแบ่งเรียกแบบไหนนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าก็พยายามจะหาว่าเอ๊ะถ้าสมมุติจะเกิดการทุจริตขึ้นจริงๆ
รายชื่อที่ออกมาเนี่ยมันของจริงไหมชื่อย่อที่ออกมาเนี่ยมันใช่หรือเปล่านะคะ
กัปตันโยธินเอาอย่างนี้ค่ะดิฉันไม่ได้ชี้โพรงเพราะถ้าเขาทำกันเขาคงทำกันไปแล้ว
ไม่ใช่รอหลังจากวันนี้ที่ฉันถามกับท่านโยธินเอางี้ค่ะ
คือถ้ามีคนคิดจะติดสินบน ในขั้นตอนการสั่งซื้อเครื่องบิน
อันนี้เครื่องบินหรือเครื่องยนต์กันแน่เลยพูดเรื่องเครื่องบินหรือเครื่องยนต์
กำลังถามแบ่งว่าในการซื้อเครื่องบินคำถามคือว่า
ติดสินบนแค่ซื้อเครื่องพอแล้วไปวิ่งเอาภายในหรือต้องทำสองครั้ง
คือติดสินบนด้วยตอนซื้อเครื่องกับติดสินบนด้วยตอนซื้อเครื่องยนต์

ไม่รู้ไม่ทราบเพราะผมก็ไม่เคยไปรับสินบนอะไรจากที่ไหน
เอาเท่าที่ท่านไม่ได้บอกว่าเกี่ยวข้องค่ะ
ใช่พูดถึงมองดูแล้วเนี่ยมันมันก็คือก็การยกตัวอย่าง
ติดต่อก็เพียงแต่ว่าพาเข้ามาสำนักงาน
แล้วเขาก็ไม่ให้เข้าห้องประชุมใช่ไหมก็หน้าที่ก็คือเป็นเสมียน
ใช่ไหมแต่อย่างเครื่องยนต์เนี่ยอย่างเครื่องยนต์เนี่ยมันมีสามบริษัท
เขาจะมีเขียนไว้ในสัญญาและข้อเสนอเลยว่า
คือเขาพูดตรงเลยแล้วก็ติดต่อมาใน
เขาจะติดต่อมาโดยตรงเลยไม่ไม่ต้องผ่านใครมา
มาประชุมก็มาเองไม่ไม่เคยมีคนพามาเลยนะครับ

ซื้อมาทุกวันนี้ก็มากองกองตรงสนามบินสิบกว่าลำเนี่ยนะครับ
คือมันมีหลายขั้นตอนมากค่ะกัปตันโยธินที่

และคนต้องสงสัยในข่าวนี้เนี่ย
ก็มีหลายกลุ่มแล้วก็ค่อยร่อนตะแกงออกมา
เหลือเหมือนกับพุ่งเป้าไปที่ต้องเป็นคนมีอำนาจในการตัดสินใจ
แต่เมื่อสักครู่นี้ที่เราคุยกันเนี่ยขั้นตอนมันเหมือนอยู่แค่ภายในการบินไทยนะคะ

มันจะจบอยู่ที่กระทรวง รัฐมนตรีเป็น
เป็นผู้แนะนำเสนอขึ้นไปในคอรมอ
ถ้าเรื่องไปถึงถึงรัฐมนตรีแล้วรัฐมนตรีเห็นด้วยก็ส่งไปให้สภาพัฒน์
ถ้าไม่ส่งสภาพัฒน์สภาพัฒน์ก็ทำเรื่องไม่ได้
สภาพัฒน์บอกไม่ดีก็ส่งกลับมาให้รัฐมนตรี
รัฐมนตรีก็ส่งมาให้การบินไทยศึกษาใหม่
แล้วก็กลับไปที่คณะรัฐมนตรีก็ส่งไปสภา
อยู่ที่ตรงนี้แหละครับสภาพัฒน์ที่คือหน่วยสุดท้าย
แต่คนที่ตัดสินใจตัดสินใจนั้นอยู่ที่รัฐมนตรีกระทรวง

การจะได้ซื้อไม่ได้ซื้อและได้ซื้ออะไรเนี่ย
อยู่ที่ลายเซ็นต์ของ รัฐมนตรี กระทรวงอยู่ที่มติอยู่ที่

อยู่ที่มติคณะรัฐมนตรีใช่ไหมคะ
แต่คนที่ทำงานแบบหมายถึงว่าคือถ้าแบ่งแยกไปก็คือกระทรวง
กระทรวงเป็นคนแนะเสนอให้ให้รัฐบาล

ทีนี้คำถามคือว่าถ้าจะมีการติดสินบนขึ้นมานะคะ

ถ้าจะมีการวิ่งเต้นขึ้นมาหรือยอมติดสินบนขึ้นมา
เพื่อให้ตัวเองได้งานเนี่ยเข้าช่องไหนชัวร์สุดคะ
ก็คุณก็คนคนที่มีอำนาจมากที่สุดนะ
การเซ็นของของผู้มีอำนาจเนี่ยนะคะคือคอลโมต้องอนุมัติ

แต่ลายเซ็นที่รับผิดชอบเนี่ยเป็นของรัฐมนตรีป่ะคะ

ซึ่งอยู่ภายในการบินไทย

ไม่ใช่พอรัฐมนตรีเซ็นไปถึงถึงสภาพัฒน์

คอรมอก็บอกว่าอนุมัติให้ซื้อเครื่องบินยี่ห้อกอไก่

ว่าจะติดเครื่องยนต์แบบไหน

อยู่ที่การบินไทยธรรมดามันจะเป็นอย่างนั้น
ยกเว้นแต่ว่ามีการไปวิ่งที่อื่น
ให้การบินไทยคิดตามที่อื่น
อย่างที่ผมเคยเรียนเรียนให้ซ้ำมา
เมื่อการบินไทยซื้อ แอร์บัสรุ่น สามสามศูนย์ขีดสาม
ตอนนั้นนะฮะก็ใช้เครื่องยนต์ จี อี มานานแล้ว
ก็มีรัฐมนตรีหนึ่งท่าน
เรียกประชุมกับผู้จัดการการบินไทย
เรียกประชุมกับประธานอดีตประธานการบินไทย
เรียกประชุมกับฝ่าย ซ่อมบำรุงการบินไทย
แล้วก็มีตัวแทนจากประเทศไต้หวันคนหนึ่งมาเป็น
เป็นนักล็อบบี้ยิสต์แล้วก็มาพูดว่า
ถ้าเผื่อการบินไทยเปลี่ยนเครื่องยนต์จาก
ยีมาเป็นแพทย์วิทย์นี่
จะหลุดจากมาตรา สามร้อยเอ็ด เรียก Super สามร้อยเอ็ด

สองมันจะทำให้การบินไทยเสียศักยภาพในการซ่อมบำรุง
และอีกอย่างหนึ่งบริษัทหยีอีคือบริษัทแพลต

นแขวนไปแล้วก็แล้วก็เสร็จแล้วก็เปลี่ยนมาที่โดนแพรตแอนด์วิทนีย์ใช่ไหม
การเมืองก็มีสิทธิ์ที่จะเข้ามา
ถ้าผู้ทำงานไม่เห็นด้วย

อย่างที่ปฏิบัติกันเนี่ยมันควรจะเป็นแบบไหน

แต่ทีนี้เรากลับมาคำถามเรื่องชีวิตจริงกันบ้าง
คือถ้าจะมีคนคิดจะติดสินบนจริง

ไม่ได้บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยตัวละครออกมาแล้วเรียบร้อยนะคะ

แต่ถ้าจะเกิดขึ้นลักษณะการเกิดจะเป็นลักษณะแบบนี้
ใช่ไหมคะทีนี้กลับมาเรื่องนี้

ที่บอกว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งมีการนัดทานข้าวกัน
แล้วคนที่มาทานข้าวด้วยก็คืออยู่ในคอรมอ

ที่บริษัทเอกชนจะคุยกับคนในคอลโลมอ

เพราะเวลาเราไปไหนด้วยกันไปทานข้าวกับพวกนี้

เพื่อจะได้มีพยานหลักฐานเวลาไปคุยอะไรกันบ้าง
แต่ว่าคุยกันอย่างนี้ผมไม่ทราบว่าเขาไปคุยกับพื้นที่
เพิ่งทราบนี่แหละครับว่าไปคุยกันแล้วมีใครบ้าง

ค่ะกัปตันโยธินเคยเจอลักษณะแบบนี้ไหมคะใน
เอาเฉพาะในช่วงที่กัปตันอยู่กับการบินไทยเนี่ยนะคะ
คือมีการเลือกไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่อง

คือเลือกมาโดยลายเซ็นต์ที่ใหญ่กว่า
แต่คนในซึ่งรู้มากกว่ายันกลับไปว่าไม่ได้
เราคิดว่ามันควรจะเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งมากกว่า

ก็มีครับอย่างตอนที่ซื้อสามสี่ศูนย์ตัวห้าร้อยนะฮะ
ก็สั่งให้ผู้อำนวยการใหญ่ฝ่ายวางแผน
ทำให้การศึกษาอันนี้มันออกมาในผลบวก
ทั้งสองท่านคนเสียชีวิตไปแล้วคนยังอยู่

เพราะเขาบอกทำยังไงยังไงมันก็ไม่สมบูรณ์
ทำขึ้นทำไปในอนาคตผมจะเสียคน

คือว่าการบินไทยไม่ใช่บริษัทที่สามารถบริหารได้ด้วยวิธีคิด

มันเป็นเรื่องของอำนาจที่สั่งมาว่าการบินไทยต้องหันหัวทางไหน
ในอดีตมันสามารถที่จะทำโดยหวักในการ
พวกสมัยก่อนเนี่ยในบอร์ดเนี่ยก็จะมีอำนาจเรียกว่า เพียงพอที่จะกันไม่ให้นักการเมืองเข้ามายุ่ง
แต่ตอนหลังนี้บอร์ดการบินไทย โดนการเมืองครอบไปหมดแล้ว
โอกาสที่จะทำอะไรนอกเหนือจากมติของ นักการเมืองเนี่ยยาก ในอดีตพูดจริง
ในอดีตนี่ยังอดีตผบการพลอากาศนะต่างกันในอดีตนะการเมืองก็เกรงใจ
เขาจะไม่ค่อยมายุ่งมาเกี่ยวแต่ตอนหลังนี้นักการเมืองก็เข้ามาเป็นบอร์ดในการบินไทยแล้วส่วนมาก
ส่วนมากก็ต้องทำตามคำสั่งจากกระเบื้องบนลงมา
แต่ดิฉันยังไม่ได้พุ่งประเด็นไปว่าคำว่าผู้มีอำนาจที่เฉพาะการเมืองอย่างเดียวนะคะ
มันก็มีหลายลักษณะถ้าจะสงสัยนะคะ
ถ้าจะสงสัยโดยตำแหน่งที่ใหญ่โตนอกเหนือจากการเมืองนะคะ
หรือว่าความใกล้ชิดสนิทสนมกันส่วนตัว

คำถามคืออย่างนี้ค่ะกัปตันโยธิน

ปตันโยธินคุยกับคนกันเองในการบินไทยไหมคะ?

ไม่คุยนะครับเพราะผมบอกว่าเขาก็คงไม่อยากจะคุยกับผม
ก็คนประมาณพันกว่าคนก็ สนับสนุนมาบอก

อุตส่าห์ช่วยเหลือให้การบินไทย
ผมได้ทำเรื่องนี้มาตั้งแต่ปีกว่าแล้วเพื่อจะขุดคุยเรื่องนี้
ขอคำถามสุดท้ายค่ะเอาจากใจกัปตันโยธีเลยนะคะ ครับผม
ข่าวมาขนาดเนี้ยกัปตันคิดว่าสุดท้าย
หน่วยงานการตรวจสอบของประเทศเราเนี่ยจะเอ่ยชื่อได้ไหมคะ
จะมีหลักฐานไหมคะว่าใครทำแล้วคนเหล่านั้นเนี่ยจะรับโทษไหมคะ
ผมว่าอีกอาทิตย์หนึ่งก็เงียบไปแล้วเรื่องทั้งหมดเนี่ย
ทำไมไม่มีความหวังเลยล่ะคะ
เพราะว่าก็ปปชก็ออกมาบอกแล้วว่าหมดอายุความแล้ว
คือผมอยากจะเห็นว่าหมดอายุความก็ช่างมาเถอะ
ดูที่ว่าเงินมาจากที่ไหนไปที่ไหนแล้วหาตัวคนรับเงินให้ได้จบเท่านั้น
ขออีกนิดเดียวค่ะคือถึงแม้ว่าเราจะพูดถึงเรื่องของอายุความเป็นปัญหาเนี่ยนะคะ
แต่ตอนนี้เราอยู่ในยุคที่ประเทศอยากจะปฏิรูป
แล้วผู้นำประเทศคือนายกเนี่ย ก็มีอำนาจในมือมากกว่าในยุคปกติ
กัปตันโยธินไม่ใช่ว่าคนผิดจะรับโทษเหรอคะ?
ไม่มีผมมองดูนะฮะเพราะท่านกับนายกพูดเสมอๆทุกอย่างทำไปด้วยทำกฎหมาย
ถ้ากฎหมายมันปิดว่ามันจบแล้วก็จบแต่ว่าอย่างน้อยหาคนมาให้รู้ว่าใครบ้างดีกว่า
เปิดกระชากหน้าออกมานะพอแล้วครับ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณกัปตันโยธินค่ะ ขอบคุณค่ะ

คุณผู้ชมตามกันต่อนะคะเรื่องนี้ไม่ว่าของจริงจะได้ลงโทษหรือไม่ได้ลงโทษคนผิดก็แล้วแต่
แต่ทุกคนต้องการความโปร่งใสค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการถามตรงๆกับดิฉันจอมขวัญเหลาเพชร อย่าลืมกด subscribe ไทยรัฐทีวีเอาไว้เลยนะคะ กดเลยตอนนี้ค่ะ subscribe.